คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีต่อใจ
แต่เป็นเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดแล้ว
และสุดท้ายจุดจบนั้นมันดีต่อใจ
ขับมาแล้วเกิดพุ่งชนกับท้ายรถหรู

กรณีก็เป็นเบนท์ซะด้วยจะชดใช้ยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิคะแล้วคือครอบครัวของคนขับรถเบนท
เขาก็พยายามเดินลงมาดูทั้งร่องรอยความเสียหาย
แล้วก็ในบางช่วงบางตอนก็ได้พยายามที่จะยืนพูดคุยกับตัว
คุณลุงที่ขับรถซาเล้งที่แบบขับมาแล้วก็พุ่งชนท้ายเขา
เป็นจังหวะที่มีการพูดคุยซึ่งคุณลุงขับรถซาเล้งเนี่ย
ก็พยายามที่จะแบบยกมือไหว้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ด้วยความที่เป็นรถหรูไงคะเป็นรถหรูเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะชนท้ายอะนะคะ
แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเด็กครอบครัวคนขับรถเบนซ์เนี่ย
ใจดีไม่ติดใจเอาความไม่แจ้งความแล้วทั้งหมดก็ขึ้นรถแล้วก็ขับต่อไป
เขาก็คงจะมีประกงประกันรับผิดชอบกันไปอะนะคะ
สุดท้ายเรื่องนี้ก็เรียกรอยยิ้มให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็น
รวมทั้งคนถ่ายคลิปก็ชื่นชมบอกว่าครอบครัวนี้น่ารักมาก
ใช่ นะครับ ขอบคุณแทนพี่คนขับซาเล้งด้วยเนาะนะครับ